กวนกีฬา
ครับกลับเข้าสู่เบรกที่สามของเรากันดีกว่านะครับ
วันนี้พิชชี่เราจะมาตอบ Facebook กัน
เออคุณคะ คุณคะ
เอ่อคุณมีเก้าอี้ไว้ทำพระแสงดาบเลเซอร์อะไรคุณคะเนี่ย

พี่ชี่รู้ว่าทีมงานเขาเซ็ตเก้าอี้ไว้ทำไม เออ
เราสองคนได้เข้าใจความรู้สึกพี่หอย
เวลาเขายืนเงยหน้าคุยกับเราเขาเมื่อยขนาดไหน
เหรอ
วันนี้นะครับเราจะมาตอบคำถามจากเฟซบุ๊ค

ขอบคุณด้วยเพราะว่ามีพี่น้องเนี่ยนะครับเข้ามาแบบว่ากดไลค์กันเยอะเลย

คำถามแรกเลย พี่ชี่ขอถามเองครับผม

นักฟุตบอลคนไหน ไม่เคยมาซ้อมตอนเช้าเลย ฮะ

ในตอนเช้า อ่า ให้อีกที

คุณจะให้ผมแถผมก็แถได้ เจ็บ

กล้าเล่นขนาดนี้นะ อันนี้

ที่ ไม่มาซ้อม

เลยอย่าเล่นเลย เจอราด

กวินบินได้เพราะว่าบินอยู่

ที่ไม่ถูกกับใครเลย

อะไรอะอะไรอะ

นี่พี่ถูกเหรอ เออ

แต่สกอร์เกาเหลา ถูกกันนะ ไม่ได้ตั้งใจหรอ

อ้าวเฮ้ย
คุณพิธีกรทั้งสามจะเอาฮาไปถึงไหนล่ะเนี่ย

ทำเอาคนดูงงไปหมดแล้วเนี่ย
อยากจะสนุกกับคำถามกวนแบบนี้

เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันวันเสาร์หน้า สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที

แต่เราก็มีกันและกันตลอดไป

เราก็ตั้งใจว่าจะมีมุกอะไรหรือเปล่า เนี่ย ไม่มีไม่มี หนาวไงอากาศ

แต่คราวนี้ผมก็ยังมีอีกคำหนึ่งครับ อะไรคะ?
พระก็ต้องสวดตำรวจก็ต้องจับครับ